เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของความดีใจค่ะคุณค่ะ
เวลาเราดีใจกับอะไรมากเนี่ยมันเหมือนมันมีแรงมันมีกำลังใจ
ไม่ใช่แค่คนนะเจ้าน้องตัวนี้ก็ดีใจ
แต่อาจจะดีใจแรงเกินไปนิดนึง
อย่าให้โดนจับได้อีกนะ

อย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ใช่ค่ะเจ้าของคลิปเนี่ยค่ะ
แล้วก็เขาเหมือนประมาณว่าเขาไปเจอเจ้ากบตัวนี้อยู่กลางถนน
เขาก็เลยจะช่วย ชีวิตมันด้วยการจับ ตายแล้ว
แล้วก็ไปปล่อยเอาไว้ข้างทางริมฟุตบาท

พอน้องกบดีใจมากแบบอุ๊ยตอนแรกตกใจไง
ฉันโดนคนจับได้ฉันต้องกลายเป็นทอดกระเทียมแน่เลย
แต่เปล่าค่ะคนที่เขาจับได้เขาจะช่วยชีวิตมัน

ด้วยความว่ากบอาจจะดีใจมากหรืออะไรดิฉันไม่แน่ใจ
น้องกบโดดอย่างว่องวัยไปชนสังกษีดังปั้ง

โอ้ยแรงมากเราไม่สามารถ
พูดถึงชะตากรรมของกบตัวนี้ต่อไปได้
เห็นข่าวว่าล่าสุดเนี่ยเจ้ากบตัวนี้

กระโหลกล้าวแล้วก็ตอนนี้เดินไม่ตรงแล้ว

กบชนกำแพงจนสมองเสื่อมแล้วเหรอคะ
จริงถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเราต้องเอากบไปหาหมอนะ
ใช่ไปคือกบไปหาหมอเพื่อเรียกความทรงจำ

ต้องพากบไปเจอกับญาติพี่น้องของมัน

เล่าให้ฟังสนุกคุณผู้ชมครับ
เพลิดเพลินไปกับพวกเราเนาะจะได้ไม่เครียดกัน